ปืนกระบอกนี้อันนี้เป็น เอ็ม สิบหก จริงๆ
มาตัดแปลงเป็นแค่จุดสองสอง ใช้จุดสองสอง นะ นะครับ ครับ อันนี้เป็น